ทุกผู้ชมครับที่ชัยภูมินะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้มีคดีที่รุ่นน้องเนี่ย
ใช้มีดปาดคอรุ่นพี่จนบาดเจ็บสาหัสนะ

ในท้องที่ของสพเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะ
มีคนร้ายที่ไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนนาฟ้าย
นาฝ่ายนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ

ก็ช่วยคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บชื่อนายนัทพลชัยจันทึกอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
ก็ถูกมีดปาดเข้าที่ลำคอนะครับ
เลือดนี่ไหลท่วมตัวเลยที่แขนซ้ายก็มีบาดแผลชะกัน
แขนขวาก็มีบาดแผลนะฮะ
นี่คือคนเจ็บนะฮะที่ถูกปาดคอเข้าไป
นายนัทพลชัยจันทึกอายุยี่สิบสามปี
เพื่อนของผู้เจ็บนะครับบอกว่าคนก่อเหตุ
คือเพื่อนรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ชายภูมิคนเจ็บเนี่ยเขาเรียนจบแล้ว

ก่อนเกิดเหตุเขาก็เดินทางมาเก็บของที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายชายภูมิตลาดโดน
ตำบลนาฝ่ายเพื่อจะกลับบ้านกัน
คนเจ็บเขาเป็นชาวชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
คือนายศิรวิทย์พุทธโป๊ะอายุยี่สิบปีตอนนั้นก็มาชักชวนคนเจ็บกับตัวของเพื่อน
ก็คือคนที่เป็นพยานที่เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าเออพี่มานั่งดื่มเหล้าที่ห้องผมก่อนไหมล่ะ
ทั้งสองคนนะฮะคนเจ็บกับเพื่อนก็ไปนั่งกินเหล้าที่ห้องของนายสุรวิทย์คนก่อเหตุ
แต่ว่าตัวนายพัศกรที่เป็นคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้ไปต่อด้วย
เพราะว่าตอนนั้นรุ่นน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะไปต่อก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับคนเจ็บนะฮะ
ว่าระหว่างทางคงจะมีปากเสียงทะเลาะวิวาสอะไรกันนี่แหละ
แล้วอาจจะเป็นการทะเลาะกันอย่างรุนแรง นายสุรวิทย์ ก็เลยจอดรถลงข้างทางนะครับ
คงจะเคลียร์กันไม่ได้ตกลงอะไรกันไม่ได้ก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วย
ปาดคอนายนัทพลฟันเข้าที่แขนด้วยนะครับจนเขาเจ็บสาหัสแล้วตัวเองก็ขี่จักรยาน
ยนต์หลบหนีไปนะทิ้งคนเจ็บไว้ตรงนั้นเลยนะครับส่วนคนเจ็บนะฮะเลือดไหลท่วมตัววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากร้านค้าที่อยู่แถวนั้นห่างจากจุดเกิดเหตุสักเจ็ดสิบเมตร
แล้วก็มีคนโทรแจ้งตำรวจก่อนที่จะพาตัวส่งโรงพยาบาลกัน
คนที่ถูกแทงเป็นเพื่อนเพื่อนเรา

เราก็ไม่รู้ว่าเมาไม่เมา
ใช่ครับเพราะว่า ตอนลงไปเขาลงไปด้วยกัน
พอรุ่นน้องเขาขึ้นมาแล้วก็เขาก็ลงไปด้วยกัน

รู้ข่าวอีกทีนึงเขาก็เห็นเพื่อนผมโทรมาบอกว่าเติ้ลโดนแทง

อันนี้เห็นบอกว่าแทงอยู่ร้านเนื้อย่างนะครับ

ในร้านเพราะว่าผมก็อยู่ห้องครับ

ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นนะครับ
แพทย์บอกว่าได้เย็บแผลไปทั่วตัวเนี่ยห้าสิบเข็ม
ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกพักใหญ่เลยล่ะ

ส่วนตัวผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะครับแต่ก็มีแม่นะฮะ
แม่อายุห้าสิบแปดปีแล้ววันนี้ไปพบตำรวจสพเมืองชายภูมิ
บอกว่ายังไม่เจอลูกเลยติดต่อลูกชายไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายไปทำร้ายรุ่นพี่ทำไมนะครับ
แต่รับปากกับตำรวจว่าจะช่วยตามตัวลูกชาย
เจอเมื่อไหร่จะรีบพามามอบตัวกับตำรวจทันที
เพราะฉะนั้นนายศิรวิทย์ ถ้ารู้ก็ต้องรู้ไว้ว่าตอนนี้แม่ตัวเองก็เดือดร้อนแล้ว
ก็รีบมาพบตำรวจมามอบตัวซะกับเหตุที่ทำไป